สาวที่เขาเป็นเกษตรกรก็มีเหมือนกัน
เธอจะเป็นใครชื่ออะไรและทำอาชีพอะไรไปดูกัน
น่ารักอะ

เปิดเลยถอดหน้ากากค่ะ อันนี้ถอดหมวกค่ะ ถอดออกมาแล้วน่ารัก
เห็นไหมแค่เห็นสายตาก็รู้แล้วว่าเธอเป็นสาวน้อยน่ารัก
อ่าพอถอดหมวกออกมาหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
ปากอมชมพูผิวพรรณสดใส ตอนแรกนึกว่าเป็นดาราไม่ก็เน็ตไอดอล อืม จ้ะ ใช่ไหม
ทำคอนเทนต์หรือเปล่ากลางสวนยางแบบนี้

เธอนี่แหละเป็นเกษตรกรกรีดยางพาราตัวจริง

ชื่อว่าคุณเอ้ยนะคะจริงแล้วเธอก็มีอาชีพหลักเหมือนกัน
เป็นผู้วางแผนการลงทุน
แต่ว่าที่บ้านเธอเนี่ยนะคะก็เป็นเกษตรกรคือกรีดยางพารากันทั้งบ้าน
และในช่วงที่ผ่านมานี่นะคะนอกจากงานประจำที่เธอทำเออ

จิ้มลิ้มเออนะคะมีสไตล์เป็นของตัวเอง
และสิ่งที่เธอทำก็คือว่าเธอช่วยคุณแม่กรีดยางมาตั้งแต่เด็กไง

ถูกแล้วพอเป็นคนรุ่นใหม่ปุ๊บกลับมาช่วยงานที่บ้าน
ก็เลยถ่ายคลิปติ๊กต๊อกตามภาษาคนรุ่นใหม่ที่ใช้โซเชียลมีเดีย
นะก็ทำคลิปมาสอนการกรีดยางพาราแบบนี้
ให้ได้รู้วิถีชีวิตของชาวสวนยาง
ก็ทำให้ดูว่าเป็นยังไงเธอก็บอกว่าเออมันก็เป็นอีกหนึ่งงานนะ
เธอก็ทำอย่างมีความสุขได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วย
แล้วคลิปต่างที่เธอโพสต์ลงไปในติ๊กต๊อกนี่แหละเป็นคลิปไวรัล
มีคนมาดูมากกว่าล้านคนล้านวิวเลยนะ น้องน่ารัก
น่ารักนะก็คือชื่นชมในความน่ารักของน้องหนึ่งล่ะ
สองก็คือชื่นชมที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานไม่เกี่ยงอาชีพ
ไม่ได้แบบเกี่ยงว่าเป็นงานหนักงานลำบากอะไรเธอก็ทำนะฮะ
เธอบอกว่าก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ
ทำให้ตอนนี้เธอก็เลยคล่องแคล่วกรีดยางได้อย่างชำนาญนะคะ
ช่วงว่างจากการทำงานหลักของเธอก็มาทำคลิปติ๊กต๊อก
ให้ความรู้เรื่องของอุปกรณ์กรีดยางหรือเรื่องของการกรีดยางนะคะ
ทีนี้ก็มีหลายคนเห็นแล้วก็สนอกสนใจ

เออตามต่อก็ตามไปดูความน่ารักความขี้เล่นความเป็นกันเองของน้องเอ้ยได้นะคะ
ในติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าเอ้ยอ้ายจ้ะ

คนรุ่นใหม่ที่เรียกว่าที่บ้านเนี่ยทำอาชีพเกษตรกรรมอยู่แล้วเนี่ยมันมีเยอะมากมาย
ลองไปต่อยอดดูไหมน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งครอบครัวด้วยนะคะ
ก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์แบบผ่านโซเชียลในยุคนี้ตามสไตล์ของเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะคะ